คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้มาดูที่เรื่องของการเมืองกันหน่อย
มาดูบรรยากาศการหาเสียงกันหน่อย
เพราะว่าหลังจากที่กรกตไฟเขียว
ให้พลเอกประยุจันทร์โอชาสามารถมาร่วม
ช่วยพรรคพลังประชารัฐหาเสียงได้แล้ว
เนี่ยนะคะก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากพรรคต่างๆ
อย่างพรรคชาติพัฒนาแล้วก็พรรคเพื่อไทยประสานเสียงเลยนะ
บอกว่าขอต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าสู่สนามเลือกตั้งค่ะ
หลังจากกกตไฟเขียว ส่วนทางด้านของพรรคพลังประชารัฐเอง
เผยออกมาว่าเดี๋ยวคอยดูนะสามสัปดาห์สุดท้ายก่อนเลือกตั้งเนี่ย
พรรคยังคงมีหมัดเด็ดอีกหลายชุด รอดูเลยล่ะ
รอดูเลยนะคะอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวจากนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ค่ะ
เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ไปลงพื้นที่หาเสียงนะ
ไปช่วยผู้สมัครหาเสียงที่เขตบางบอนหนองแขมกรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งนายสนธิรัตน์ก็กล่าวว่าช่วงสามสัปดาห์สุดท้ายก่อนถึงวันเลือกตั้งเนี่ย
พรรคจะมีไม้เด็ดออกมาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

คาดว่าเดี๋ยวจะมีความชัดเจนในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ
เห็นเขาบอกว่า สิบ มีนานี้ไม่แน่อาจจะเป็นเวทีปราศัย
เวทีแรกที่จะได้เห็นพลเอกประยุทธ์ขึ้น
ใช่ค่ะ จับตารอดูกันเลยนะคะ
ส่วนทางด้านของนายสุวัสดิลิปตะพันลบค่ะ
ประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนาออกมาพูดถึงกระแสข่าว
ว่าพลเอกประยุทธ์จะเดินทางมาปราศัยหาเสียงให้กับพรรคพลังประชารัฐ
ครั้งแรกที่นครราชศรีมาเนี่ย
นายสุวัสดิ์บอกเลยนะว่าเออก็เป็นเรื่องที่ดี
ยินดีต้อนรับนะเอามาดูทางด้านของฝากฝั่งคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์กันบ้างค่ะ
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งเนี่ยนะคะของพรรคเพื่อไทยก็บอกว่า
ยินดีต้อนรับพลเอกประยุทธ์ลงสู่สนามเลือกตั้งเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าพลเอกประยุทธ์มีหมวกสามใบ
ตอนนี้ถือว่าเป็นนักการเมืองลงสมัครรับเลือกตั้งมาขึ้นเวทีปราศัย
ส่วนตัวเนี่ยก็อยากจะชวนมาร่วมเวทีดีเบตด้วยนะคะ
เชื่อว่าหลายคนอยากดูเราเองก็อยากดูคือ
คือเราเห็นเวทีดีเบตมาหลายต่อหลายเวทีแล้ว
แล้วก็มันเป็นบรรยากาศที่มันมีทั้งความดุเดือดเข้มข้น

หลายคนก็เฝ้ารอแล้วก็จับตามองด้วยนะคะว่าจะเป็นอย่างไร